คุณผู้ชมคะการเพาะพันธุ์ปลานวลจันทร์ทะเลนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จ
ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งทะเลประจวบนะคะ
นอกจากนี้ยังเตรียมส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วย
นายธเนศพุ่มทองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์
เปิดเผยว่า ปลานวลจันทร์ทะเลหรือเรียกได้อีกหลายชื่อคือปลาน้ำดอกไม้ ปลาทูน้ำจืด ปลาชลิน
เป็นปลาประจำถิ่นที่พบได้มากในอ่าวไทย
กรมประมงสำรวจพบครั้งแรกบริเวณชายฝั่งทะเลคลองวานอำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อปี สองพัน
จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี สองพัน
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนิน สถานีประมงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในขณะนั้น
และมีพระราชดำริให้กรมประมงหาทางเพาะพันธุ์สัตว์น้ำชนิดนี้
ซึ่งศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์
ได้ศึกษาค้นคว้าจนกระทั่งประสบความสำเร็จ
ด้วยการฉีดฮอร์โมนเป็นครั้งแรกในปี สองพัน
จากช่วงนั้นชาวบ้านไม่นิยมบริโภคปลานวลจันทร์ทะเล
เพราะมีก้างเล็กจำนวนมาก
แต่ปัจจุบันปลานวลจันทร์ทะเลได้ชื่อว่าเป็นปลาในพระราชดำริ
จึงมีกลุ่มเกษตรกรนำไปเลี้ยงมากขึ้น
ส่วนสถานการณ์การท่องเที่ยวร้านอาหารและโรงแรม
ก็ต่างนิยมนำไปประกอบอาหารเมนูจานเด็ด
เพื่อรองรับคนต่างถิ่นที่ต้องการบริโภคปลาในพระราชดำริ
จนถือได้ว่าเป็นปลาประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
นายสุภการชัยโชตรานันท์นักวิชาการประมงปฏิบัติการกล่าวว่า
นวลจันทะเลที่ศูนย์วิจัยเพาะเลี้ยง
มีจำนวน สามร้อย ตัวอายุระหว่าง ห้าถึงสิบ ปีในธรรมชาติ
สามารถมีอายุยืนได้ถึง ยี่สิบ ปี
เป็นปลากินพืชคือการกินสาหร่ายทะเล
เติบโตเร็วอยู่ในน้ำเข็มและน้ำกล่อย
ศูนย์วิจัยได้ขยายพันธุ์จากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีอยู่ทั้งหมด
ด้วยการนำปลาตัวผู้เลี้ยงรวมกับปลาตัวเมียอัตราหนึ่งต่อสามในบ่อคอนกรีต

บ่อละ ห้าสิบ ตัว ได้ลูกปลาวัยอ่อนอายุ สามสิบ วัน
จากนั้นให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงในบ่อดินจนได้อายุ เจ็ดถึงแปด เดือน

เพื่อถอดกล้างออกจากเนื้อปลา
สำหรับเมนูอาหารยอดนิยมที่ทำจากปลานวลจันทะเล
ประกอบด้วยเมนูนวลจันทร์